อันนี้น่าสงสารและน่าเห็นใจคุณย่าคนนี้ครับ
คุณย่า ไข่ปอนเนี่ยแกต้องเลี้ยงหลานสองคนเพียง ลำพังเลยนะ ค่ะ อืม
เพราะว่าพ่อแม่ของเด็กทิ้งไป
ทีนี้คุณย่าแกก็ต้องไปดำนาด้วยก็กำชับหลานแล้วนะหลาน
อยู่ตรงนี้นะ อย่าไปเล่นที่อื่นที่ไหนไกลนะ ค่ะ
ปรากฏสักพักหนึ่งครับหลานคนโตมาตามย่าย่าน้องจมน้ำ
คุณผู้ชมแล้วตอนย่ามาเจอเนี่ยยืน
ย่าทำใจไม่ได้ครับเพราะว่าหลานจมน้ำเสียชีวิตเลยครับ
นี่คุณย่าไข่ปอนอายุหกสิบเอ็ดปีครับเป็นย่าของน้องวัยสี่ขวบ
ดูดอมดูแกเหม่อแกสั่นเลยอะ
สายตาแบบโอ้โหเหม่อจริง
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะ รอตำรวจสภ.เมืองนครพนมกับแพทย์เวรเนี่ยให้มาตรวจสอบครับ
หลังจากหลานชายชื่อว่าน้องทายจมน้ำที่สระน้ำกลางทุ่งนา
บ้านดอนยานางครับหมู่หนึ่งตำบลนาซายที่อำเภอเมืองนครพนม
คุณย่าไข่ปอนก็เล่าว่าย่าเนี่ยเลี้ยงหลานสองคนลำพังเลยนะ
เพราะพ่อแม่ของหลานแยกทางไปแล้วก็ทิ้งหลานไว้ให้ตนเลี้ยงคนเดียว
ก่อนเกิดเหตุก็รับหลานทั้งสองคน
คนโตหกขวบคนเล็กสี่ขวบกลับมาจากโรงเรียน
แล้วย่าเนี่ยก็เดินไปที่นาจะไปปักดำนา
กำชับหลานไว้แล้วอย่าไปเล่นที่ไหนไกลนะ
ย่าเตือนไปคล้อยหลังไปไม่นานพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งเอ้ย
หลานคนโตวิ่งมาตามย่าบอกย่าย่าน้องจมน้ำอะ
ย่าก็วิ่งไปช่วยที่สระน้ำไม่ทันครับ
สระน้ำลึกตั้งสามเมตรคุณผู้ชมฮะ
แล้วน้องอายุแค่สี่ขวบก็ต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาช่วยกันงมครับ
มาเล่นกับพี่ชายเขาก็เป็นยายก็ถอนก้าอยู่ตรงโน้นแล้ว
ทีนี้ก็บอกว่าอย่าลงมาตะก้านะเดี๋ยวลุงสิทธิ์จะตีเอา
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาน้องมาเล่นตรงนี้
ก็นึกว่าเขามาเล่นตรงนี้
แล้วสักพักหนึ่งได้ยินเขาไปตะโกนถาม
ยายยายไอ้ทาจมน้ำ ยายมาช่วยหน่อยสิ
หนูก็วิ่งมาวิ่งมาโดดลงไปหนูก็จะตายหนู
โอ้ น่าเห็นใจจริงๆคุณผู้ชมอย่างที่บอกคือคุณย่าไข่ปอนแกอยู่คนเดียวด้วยไง ถ้าจะบอกว่า อืม
ย่าอย่าคลาดสายตาหลานเลยนะ
แต่ก็ทำยังไงได้ต้องไปดำนาไง
อย่างไรก็ตามครับเจ้าหน้าที่กำชับ

ก็อยากให้ผู้ปกครองต้องต้องเฝ้าระวังครับ

ก็ต้องให้ลูกหลานอยู่ใกล้ตัวไว้เลย

แสดงความเสียใจกับคุณคุณย่าไข่ปอนด้วยนะฮะ